อดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ออกมาชี้แจงว่าภาพที่ปรากฏเป็นภาพเฉาในโลกออนไลน์นั้น
ถูกตัดต่อสร้างความเสียหายนะครับ
ทำให้ตัดสินใจลาศิกขาบทครับ
แล้วก็นำทรัพย์สินทั้งหมดนั้นคืนให้กับทางวัด
อดีตพระครูเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
เข้าพบกับนายเรืองสุรเสียงวัยยาวัชกรของวัด
และพระลูกวัดเพื่อขอมอบกุญแจรถยนต์สามคัน
สมุดบัญชีธนาคารใช้ชื่อวัด
มีเงินสดในบัญชีกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท

ขึ้นได้ โดยเฉพาะกับภาพคู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังลาสิกขาบทแล้ว เชื่อว่าภาพที่เห็นมาก่อนอาจจะเป็นภาพที่มีการตัดต่อขึ้นมาก็ได้ โดยหญิงที่อยู่ในภาพ
รู้จักเพราะว่าเข้าวัดเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา
ก็ทำบุญตามปกตินะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันมากกว่านี้
อยากจะขอโทษผู้หญิงที่อยู่ในภาพด้วยซึ่งทำให้เกิดความเสียหาย
และยังบอกอีกด้วยนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นเจ้าอาวาส
เคร่งครัดพระธรรมวินัยเมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
ไม่ต้องการให้พระผู้ใหญ่หนักใจและสังคมวิพากษ์วิจารณ์
ตัดสินใจลาศิกขาบทครับต่อไปนี้ทำหน้าที่ของคารวาส
ดำเนินธุรกิจในด้านการค้าเหมือนกับคนทั่วไปครับ